อาจารย์คทาชินบัญชรนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย
มาค่ะคุณผู้ชมมาอัปเดตกันต่อนะคะ

ถ้าอย่างนั้นมาเริ่มกันเลยสำหรับเดือนพฤศจิกายนค่ะ
ผู้เกิดเดือนพิกาได้ลงทันฮนุมาน
นี่ต้องระวังที่สุดเลยคือเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงิน

ใจไม่ใช่เรื่องของตัวเองด้วยนะ ผู้เกิดเดือนพฤศจิกาใจดีน่ารักเก๋ เรื่องคนอื่นทั้งนั้นเลย
ไกลใครยืมเงินก็ให้ ใครขอความช่วยเหลือก็ให้ใครไม่สบายก็ช่วย เกิดเดือนอะไร
ได้ ได้ของดีงามคือไม่ใช่เรื่องเงินแต่เป็นของที่ชอบของที่ใช่ของที่ชัวร์
ความรักความรักได้โดนสามีและภรรยาจ้องจับผิด

ตัวไม่น่ารักกลับบ้านสายหรือเปล่า

เปลี่ยนรหัสโทรศัพท์บ่อยหรือเปล่า
โดนจิกอยู่ช่วงนี้โดนจับตามอง จิก
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยดูแลกันนิดนึง
แต่ดีที่สุดเลยก็คือความไว้วางใจ
ซึ่งกันและกันและความเขาเรียกว่าอะไร

เดือนธันวาคมพระรามเดินดงตามหานางศรีดา
เราเห็นหน้าเขาเดินผ่านมาปั๊บเราต้องรับเผาพวดใส่เขาเลย
เต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไฟเต้นไ
ผู้ที่เกิดทุกแทบจะทุกเดือนนี่เห็นไหมพระนารายณ์นี่
โอมวิษณุเวนมัตฮเรกิษณะฮเรกิษณะกิษณะกิษณะฮเรฮเร
ฮาเรรามฮาเรรามรามรามฮะเลฮาเร
เราก็ขอบารมีพระนารายหรือองค์พระวิศนุปรมนาศ
ปกปักรักษาตัวเรา
รวยรุ่งร่มเย็นราบลื่น เอาไปบอกพี่เอด้วย
เรฮเรฮเร แล้ว จำได้
ฮาเร่ฮาเร่ฮาเร่

นุมานครองเมืองเป็นไงเล่า ได้เรื่อง อาจารย์ไอ
เลื่อนตำแหน่ง ได้เลื่อนตำแหน่งแล้วก็ประสบความสำเร็จ
พระรามออกศึกแปลว่าเราไม่ต้องออกใช้พระรามออกแทน
พระรามเป็นหัวหน้าหนุมานแต่พระรามออกศึกหนุมานไปครองเมือง เออดี
ดีไหมมีคนออกหน้าแทนรับแทนเรา
รวมไปถึงในเรื่องความรักมีความสุข
และก็ที่สำคัญงานด้านต่างประเทศการติดต่อสื่อสาร
ธุรกิจที่เกี่ยวกับที่ดิน แล้วก็ฮนุมานครองเมืองแปลว่าจะได้บ้านหรือทรัพย์สินใหญ่
ต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวกับกล้ามเนื้อกระดูกข้างขวารวมไปถึงเรื่องของสายตา ยังไง
ต้องดูแล การเงินเด่นมากบอกแล้วนะฮะการงานเด่นมากความรักก็ดี
ต้องระวังเรื่องเดียวคือเรื่องสุขภาพ อันนี้ดีทุกเรื่องต้องระวังเรื่องสุขภาพกล้ามเนื้อกระดูกแล้วก็สายตา ดีหมดทุกอย่างสายตา
ต่อไปเลยดีกว่าเนอะ ผู้เกิดเดือนกุมภาพันธ์ได้วิตกนางศรีดา
อันนี้ออกแนวเขาเรียกว่าคิดมากพระนารายแปลงกาย

กงเอ๊ะแฟนเราแปลงกายอีกแล้ว
เป็นใช่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เหรอ
เช้าล้อหล่อพอกลางคืนใส่วิกหรือเปล่า

พระนารายแปลงกายกับวิตกราศีได้ว่าชอบกังวลในเรื่องไม่เป็นเรื่องของแฟน
แฟนกลับบ้านดึกก็นึกว่าแฟนมีคนอื่น
มั่นคงดีแต่มีแต่วิตกจริต
แล้วก็กังวลทำให้จิตตกไปหน่อย

จะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปจนเราสับสน
แต่เราทำได้จนเจ้านายงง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
ช่วงเวลาที่บอกเฮ้ยถ้าทำได้นะได้เลื่อนแน่แต่จริงๆเราไม่คิดอะไรคือเจ้านายมอบหมายเราก็ทำไปแต่เจ้านาย
คิดเฮ้ยจะทำได้ให้เลยคนนี้มอง อยู่ ช่วงเวลาโดดเด่นเป็นพิเศษ นะเออ ดี โอ้ยต้องบอกว่าที่ฟังมานะคะ ชื่นใจปลื้มใจแทนทั้งสิบเดือนที่ ผ่านมาดีกันหมดเลย แต่ยังเหลืออีกสองเดือนค่ะ เมษายน พฤษภาคมสองเดือนนี้นะคะต้องรอลุ้นกันช่วงหน้าค่ะ ดี กันหมดเลย เนาะเออ ใช่แม่ นั่นก็คือเดือน กับเดือน พฤษภาคม ค่ะ
มาอัปเดตกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ที่สำคัญค่ะ ต้องรอลุ้นเรื่องประเด็นโหราแซ่บ ค่ะ ใช่
ประเด็นโหราแซ่บเหมาะกับคุณแม่มาก
ช่วงนี้หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหน

อาจารย์ โอ๊ย